กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เรื่องของปัญหาการจอดรถขวางหน้าบ้าน
มันกลายเป็นปัญหาอมตะของเพื่อนบ้านนะคะ

คือมีรถเพื่อนบ้านมาจอดขวางทางเข้าออก
แล้วมันกลายเป็นการทะเลาะวิวาดการเถียงกัน
ลามไปถึงจะต้องร้อนไปถึงตำรวจ

สะดุ้งไปหลายตอนเลยเหมือน กันนะคะ ระหว่างชายเสื้อดำกับชายเสื้อฟ้าเขาก็เถียงกัน คือในโพสต์เนี่ยบอกว่าชายเสื้อดำเป็นเพื่อนบ้าน ที่จอดรถกีดขวางทางเข้าออก แล้วหน้าบ้านของตัวเองไม่มีที่จอดหรือไงทำไมต้องมาแย่งที่จอดหน้าบ้านคนอื่น เท่านั้นไม่พอยังมีการทิ้งถังสีก้อนหินแล้วก็ขยะมาที่ที่จอดรถของครอบคครับครับ อ่าฮะ รัวเขาอีก ทีนี้พอแจ้งให้ตำรวจมาดำเนินการก็ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าครับ
เหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องคลิปนี้สุดท้ายตอนจบมันโดนตัดไป
ก็แชร์กันเยอะค่ะบางคนก็บอกว่าเอาจริงนะ ปัญหานี้มันมาจากว่ามีจำนวนรถมากกว่าที่จอด คือใครๆก็อยากมีรถใครๆก็อยากสบายไงซื้อรถมาครับ
จอดได้คันหนึ่งจอดได้สองคันแต่บางบ้านมีรถแบบสามคันอย่างเงี้ยและไอ้คันที่มันเพิ่มเติมมาก็ต้องไปจอดที่บ้านคนอื่น จะแก้ไขปัญหายังไง ปัญหาโลกแตกแล้ว